คุณผู้ชมคะมาจับยาเสพติดกันดีกว่าค่ะตำรวจศรีสะเกดนะคะ
เขาก็สนที่กำลังกันแหละในการที่จะเข้าไปปรับรามยาเสพติด
มันมีแก๊งหนึ่งค่ะเขาไปเช่าห้องไว้
ในนั้นเนี่ยเป็นห้องพักยาเอาไว้เตรียมจำหน่ายยา
ไปจับเนี่ยนะคะมีกันหมดเก้าคนมีปืนสองกระบอก
มีจักรยานยนต์หกคันมียาบ้าแล้วก็กัญชาด้วย
นี่เป็นจังหวะเนี่ยเปิดประตูแล้วบุกเข้าไปเลยเห็นไหมคะ
ตำรวจเองก็มีทั้งเสื้อเกราะแล้วก็มีอาวุธไปเหมือนกันแหละ
เพราะว่าจับยาเสพติดเนี่ยนะตำรวจเองก็ต้องพกปืน
เพราะว่าผู้ร้ายเนี่ยส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบมีปืนกันหมดเลย
นี่ก็บุกกันเข้าไปนะคะเป็นชุดสืบสวนสพเมืองศรีสะเกดค่ะ
ค้นหอพักในตำบลหนองไผ่
คนที่พักอยู่ในห้องสิบสองซึ่งอยู่บนชั้นสองเนี่ยนะ
เขาโยนปืนลูกโม่ไทยประดิษฐ์ลงมาหนึ่งกระบอก
ยาบ้าที่ซุกซ่อนอยู่ในกระบอกไฟฉายด้วย
แล้วจังหวะปิดล้อมมีคนร้ายทุบกระจกหน้าต่าง
แห่ลำกล้องปืนออกมาค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้ต้องเรียกกำลังเสริมเลย
ล้อมกันอยู่นานกว่าสามชั่วโมง

สุดท้ายก็บุกเข้าไปจับตัวได้ทั้งหมดแปดคนนี่ดูหน้า
อีกคนนึงอยู่ในห้องเบอร์เก้าไม่ยอมเปิดประตู
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพังประตูแล้วก็จู่โจมเข้าไปในห้องนี่เลย
นายสามารถสุดสงวนหรือบอมค่ะ
ตรวจค้นร่างกายตรวจค้นในห้องก็เจอปืน
กาซีนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกซ่อนอยู่หลังตู้เย็น
ในห้องน้ำมีกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดแช่อยู่ในชะโครกสองนัด

ก็ได้จากการจับตัวผู้ต้องหาร่วมกันครอบครองยาบ้ากัญชายาเสพติด
แล้วก็ครอบครองอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน
เป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายรวมกันเก้าคนยึดมอเตอร์ไซค์ได้หกคัน
แก๊งนี้เนี่ยมาเช่าหอพักนี้ไว้เป็นที่พักยาแล้วก็ปล่อยยาให้ลูกค้า

ตำรวจเขาสืบทราบมาเมื่อวานนี้เลยมีการว่ามีการนำยาบ้าเข้ามาจำนวนมาก
ส่งขายให้กับผู้ค้ารายย่อยเลยตัดสินใจเข้าจู่โจมแล้วก็จับตัวไว้แบบนี้ค่ะ